กันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมคะจะชวนไปหาพ่อค้าอารมณ์ดีดี
พ่อค้าคนนี้เขาลีลาเด็ดค่ะเขาอัดคลิปลงโลกโซเชียล
แต่เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคุณผู้ชมดูจะคุ้นว่าเอ๊ะลีลาการขาย
ลีลาการพูดเหมือนใครนะ เดี๋ยวมีเฉลยให้ด้วยเอาดูค่ะ ครับ
วันนี้วันหยุด ไม่ต้องทำอะไรกันนะ
บะว่าร้านเราเปิด ร้านเรามีข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยว
ต้มเลือดหมู อย่าลืมแวะมานะ ร้านเราอร่อยนะ
นี่ไงลึกออกหรือยังว่ามันของใครเอ่ย

น้องอลิ สวันนี้มีรสนูเทลล่าน้อง
ถ้าเราเล่าข่าวอย่างนี้คุณผู้ชมจะดูเรื่องมันนะ
กดเปลี่ยนช่องไม่นั้นก็กดปิดทีวีแน่นอนอะ
คือเอาคนแรกก่อนโอลีฟ

บอีกลับกลับผมเนี่ย

อันนี้ให้ฟังไปเรียบร้อยแล้วแต่เมื่อกี้ที่เห็นผู้ชายเนี่ยนะคะ

นี่ค่ะแหมมีหนวดมีเครา

ลีลาการขายของพี่เขาไม่ธรรมดาจริงค่ะคุณผู้ชม

พอดูพี่เขาพี่เขามีความกวน
ไม่ได้กวนเล็กด้วยกวนมากด้วยค่ะ

อยู่ที่ทรัพย์สมทอดบึงสามพันธุ์ที่เพชรชบูรณ์
คือเขาทำคลิปแบบนี้เป็นการเรียกลูกค้า
แล้วคือเขาบอกแหละที่ร้านเขาก็มีทั้งอะไรอะ
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวต้มเลือดหมูนี่แหละ
ทีนี้คนก็แบบมาแซวไงที่พี่เขาทำคลิป
คนกดไลค์เพียบเลยบอกว่าโอ๊ยเนี่ย
เมื่อโอลีฟเจอโอเลี้ยงเป็นไงล่ะ

อยากรู้ลีลาของพี่มณัฐ

เขาเขียนป้ายก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคุณ

พ่อค้าปากหมาเอ้ยปากหวาน
อีกต่างหาก มีลูกเล่นตั้งแต่ป้ายแล้วนะ

พี่มณัฐกำลังง่วนอยู่กับการแบบทำข้าวทำเมนูให้กับลูกค้าแหม

แล้วพี่มณัฐบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเห็นวันไหนผมทำคลิปอะ
รู้ไว้เลยผมขายไม่ดีเลยมีเวลาว่างมานั่งทำคลิป
เอาเหรอ ใช่ เขาบอกแบบนี้เลย
แล้วถ้าเกิดลูกค้ามานะเขาจะให้เลือกเลย
ลูกค้าจะกินน่องน่องซ้ายน่องขวา
น่องไหนจะนุ่มน่องไหนจะแน่นเดี๋ยวฟังลีลาพี่เขาหน่อยค่ะ
ช่วงไหนที่เห็นผมถ่ายถ่ายคลิปนั่นก็คือขายไม่ดีนะฮะ

เมื่อก่อนขายดีครับไม่ต้องทำคลิปแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ขายไม่ค่อยดีครับเลยต้องทำคลิปอ้อนลูกค้าครับ

ช่วงนี้จะใช้ไก่นางสาวครับคือนอสอฮะนางสาว
ไก่แก่อะไรนี่เราจะไม่ใช้เลยครับเพราะว่ามันจะไม่นุ่มนะครับ

เลือกเลยครับลูกค้าจะเอาน่องซ้ายหรือน่องขวา
ถ้าน่องขวาจะนุ่มน่องซ้ายจะแน่นเอาอันไหนดีครับ

แต่ถ้าไม่ปกติก็จะไปน่องซ้ายน่องขวา
ไอ้ที่เขาทำคลิปน่ะเขาแซวหยอก
แล้วเห็นหน้ากากพี่เขาไหมหน้ากากพี่เขาก็ไม่ธรรมดา
พี่เขาบอกเลยนะบอกว่าเอาจริงคนที่มากินร้านพี่

ถามว่ามีคนโกรธป่ะพี่พี่พูดจากวนโอ๊ยแบบนี้
บอกโอ๊ยไม่โกรธหรอกทุกคนชอบ

เพราะพี่เขาบอกว่าผมค่าใช้จ่ายเยอะ
ลูกยังเล็กเมียผมก็ยังสวยอีกต่างหาก
จุดที่ไปอุดหนุนกันนะคะอยู่ที่ทรัพย์สมอทอดนะ
ที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์ร้านข้าวมันไก่นั่นเองค่ะ
ครับโอ้โหนี่เป็นสีสันข่าวเรานำมาฝากกันนะ
แม่เดี๋ยวอ่านข่าวแบบนี้ดีกว่า